โหราแซ่บบาย อาจารย์คฑาชินบัญชร นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ระส่ำระสายกันมากนะคะเมื่อสักครู่นี้

ต้องบอกว่าประเด็นโหลาแซ่บมาสักครู่นี้นะคะ

เพราะฉะนั้นเรายังเหลืออีกสองประเด็นแซ่บ

ลูกอยากจะรู้ประเด็นของเราแซ่บอะไรบ้าง

งั้นขอเปิดประเด็นก่อนเลยดีกว่านะคะ
ว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนโจรขึ้นบ้าน

งานก็งานก็ออกแล้ว
ยังจะโดนโจรขึ้นบ้านอีกไม่เอานะมกรา
กุมภามีนานั่นมีนาเลย

พิธีล้มหอกโมคศักดิ์

เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนมีนาต้องระวังโจรป้นบ้าน
อันนี้เราไม่ได้แช่งเราเตือนเนาะให้ระวัง
ต้องระวังคือโจรที่ขึ้นนี้จะเป็นโจรข้างนอก
แสดงว่าต้องระมัดระวังว่า

ทั้งเรื่องหมดเลยนะไม่ใช่แค่โจรขึ้นบ้านหมายถึง

ของมีค่า ของมีค่าวางไว้ในรถ

แต่ว่าอันนี้จะจากคนแปลกหน้า

สำหรับเดือนมีนานี่คือจะโดนคุกคามสมบัติจากคนแปลกหน้า
ค่ะ แล้วเดือนไหนโดนคนหน้าแปลกคะ
คนคนที่รู้จักคนคนที่รู้จัก

ไม่ได้นับตั้งแต่สิงหาเพราะตรงนี้มันไม่มีเลย

สิงหากันอ๋อนี่ไงกันยายน

เดือนกันยายนนี่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ
เขาเรียกว่าโดนโจรขึ้นบ้านแบบ
มีสายสนกลใน คนใกล้ตัว เออใช่ อุ้ย นอนบ่อนไส้

นี้นะแล้วก็กอทอนี้นะ
ชอบลืมเวลาวิ่งวิ่งเข้ารายการแล้วลืมปิดลืมล็อกรถ

เอาไปชี้ช่องโจรดัชนีชี้ช่องโจร

หรือว่าอยู่ที่บ้านอาจจะมีใครที่จะต้องระมัดระวัง

แต่โดนโจรขึ้นบ้านที่มันสุดนะอย่างนี้
คือแปลว่าดวงตกหรือเปล่าสองเดือนนี้
ไม่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อันที่หนึ่งถ้ามันหายจริงถือว่าสะดอกเคราะห์

ถ้ามันไม่ได้หายแสดงว่าเราระวังตัวดี
แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้น

และที่สำคัญเป็นการสะดอกเคาะไปว่า
แทนที่เราจะต้องไปเจ็บป่วยหรือเจ็บตัว
ไม่มีเลยไม่มีว่าเฮ้ยโจรขึ้นบ้านแล้วบางทีมาต่อยกัน

ปลอดภัย มันปลอดภัยหมดไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้

ให้สองเดือนนี้ระมัดระวังมีสติมากขึ้น
อย่างนี้ต้องให้สองเดือนนี้ไปไหว้พระทำบุญที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ง่ายที่สุดเลยไหว้พระทำบุญง่ายมาก
ทำบุญกับใครทำบุญที่บ้านเอง
อยู่ที่บ้านสวดมนต์สวดมนต์ให้ใครรู้ไหม

ท่านจะมีพลังปกครองบ้านเรา
สวดมนต์ให้กับพระภูมิเจ้าที่ต้องเอ่ยด้วยว่าพระชัยมงคล

เจ้าที่ที่บ้านเราตำแหน่งของท่านคือพระชัยมงคล
อาจจะมีชื่อต่างแต่ตำแหน่งที่ท่านอยู่คือพระชัยมง
อาจารย์โทษนะแล้วถ้าเกิดเป็นอิสลามล่ะคะผืนที่ตรงนั้น
ไม่ไม่สมมุติจะเป็นที่อิสลามพุทธคิดหรือใครก็ตามเราก็สามารถ พูดได้

สุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคัมมามิหัง
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอขมาขอพร ขอเปิดทางต่อองค์พระภูมิเจ้าที่พระชัยมงคล
สถิตอยู่บ้านเลขที่เท่านี้ข้าพเจ้าขออยู่อย่างมีความสุข
ขอให้ปกป้องบ้านเรือนของข้าพเจ้า แล้วก็จะเอาน้ำเทลดพื้นก็ได้ ค่ะ
ฝากพระแม่ธรณีไว้พระแม่ธรณีดูแลสิบห้าชั้นดิน พระแม่ธรณีดูแลสิบห้าชั้นดิน ค่ะ

ไม่เคยเอ่ยชื่อพระชัยมงคลเลยจะบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ดูแลปกป้องบ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ อ๋อไม่เคยเอ่ยเหมือนกัน

สองคือพระแม่ธรณีกับพระชัยมงคล

แม่ธรณีจะดูแลเป็นง่ายเป็นรัฐมนตรีกระทรวงส่วนพระภูมิเจ้าที่นี่ก็เป็นอธิบดี

อ๋อได้ได้เลยอุ้ยดีเลยเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องรีบเลย
ไม่รู้นะใครจะเชื่อไหมไม่รู้แต่ของคุณแม่เนี่ยนะมีเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ที่บ้านเคยมีคนมาดื่มเหล้าแล้วเขาก็จะเห็นแต่เราไม่เห็นหรอก
แล้วเขาก็ไม่กล้ามาบ้านเราอีกเลยเวลาทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้มาบ้านเราเขาไม่มาเลยเขาบอกเขาเห็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เราหรือเปล่าเขาเห็นเรา นั่นสิเราก็ว่า
แม่เดินใส่ผ้าถุงไปไปมามา เปิดพัดลมผมสยาม เราหรือเปล่าแม่
ไม่ได้ใส่อะไรแต่เขาบอกเห็นใส่ชุดขาว เราไม่ได้ใส่ไง

สัตว์เลี้ยงต่างล่ะคะอาจารย์มีสัตว์เลี้ยงอะไรที่ช่วยนำโชคนำเงินนำทอง

ง่ายง่ายมากเลยง่ายที่สุดเลยสำหรับอันนี้
วางกิเลนคู่ วางกิเลนคู่ไว้หนึ่งคู่ที่ ตี่จูเอี๊ยะ
หรือว่าจะเป็นที่โต๊ะทำงานหรือว่าหน้าประตู
แต่ถ้าวางกิเลนแล้วบางทีขโมยเข้าบ้านกิเลนไม่รู้
ซี ซี ที วี ซ้ำเลย

ติดฝั่งนี้แล้วติดฝั่งนี้ด้วยติดสองฝั่งเลย

ลับเสริมดวงก็พอใจกันเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแล้ว
คราวนี้ถึงตาของคุณแม่บ้าง
แต่ยังไม่ตอนนี้อาจารย์
รอติดตามช่วงหน้าค่ะ เคลียร์ เคลียร์